ลำปางนะคะมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอศพผู้ชาย
ลอยคอเสียชีวิตอยู่ที่ลำห้วยแล้วก็ลักษณะเนี่ยเปลือยกายด้วย
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วแล้วสภาพศีรษะเหมือนกับกระโหลกยุบ
ถูกทุบอะไรบางอย่างถูกอะไรบางอย่างทุบเนี่ยนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีชาวบ้านเขาไปเจอศพผู้ชายตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ
ที่ไปถึงคุณเห็นไหมกระแสน้ำมันก็ไหลแรงนะ
อยู่กลางป่าเลยเจอศพของผู้ชายคือนายวินัยวางใจอายุสามสิบหกปีค่ะ
ลักษณะเนี่ยคือเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วันแล้วเพราะสภาพศพขึ้นอืดแล้วนะคะ
แล้วก็ลักษณะศพเนี่ยคือเปลือยกายที่หน้าผากเนี่ยเหมือนกับโดนอะไรทุบ
เพราะว่าหน้าผากยุบเหมือนกับโดนทำร้ายแล้วตอนกู้ศพนะคุณผู้ชม
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นว่ากระแสน้ำมันไหลเร็วมากนะคะ
ทีนี้ก็ค่อยกู้ศพขึ้นฝั่งมาแล้วก็ส่งศพไปชนะสูตร

ทีนี้จากการสอบถามคนที่เห็นผู้ตาย

เขาเล่าให้ฟังว่าเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันเสาร์

มีคนมาเจอว่าเป็นศพลอยอยู่ที่ลำห้วยนี่แหละค่ะ
ลำห้วยนี้อยู่ห่างจากบ้านที่นายวินัยอยู่

จะโดนฆาตกรรมแล้วนำศพมาทิ้งหรืออย่างไรเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ